คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ เป็นอุทาหรณ์ด้วยเตือนใจกันด้วยนะคะสำหรับคนงานที่ต้องทำงานที่มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงกับชีวิตนะคะมีคนงานคนนึงนะคะ เป็นผู้พิการทางสายตาด้วยก็คือเขาตาบอด มองไม่เห็นแต่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือเขาต้องดำน้ำลงไป เปิดหน้าดินในบ่อดูดทรายค่ะ มันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึครับ้น
แล้วเนี่ยจะไปเปิดไอ้เครื่องปรากฏว่ามันมีก้อนดินเหนียวขนาดใหญ่น้ำหนักหนึ่งตันมันถล่มลงมาแล้วทับช่วงล่างเขาเขาขยับไปไหนไม่ได้แล้วน้ำนั้นลึกสามเมตรนะคะ

เขาจมอยู่ใต้น้ำลึกสามเมตรชั่วโมงกว่านะพี่อุ๋ย

สังเกตว่าตอนที่นำตัวเขาขึ้นมาเห็นเขาโยนของอะไรทิ้งไหมคะ

ก็เลยรอดไม่อย่างนั้นน่ะหนึ่งชั่วโมงกว่าอยู่ใต้น้ำลึกสามเมตรคือไม่มีทางเลยนี่เห็นไหมคะ
นั่นคือหน้ากากออกซิเจนเป็นเครื่องมือที่เขาต้องใช้อยู่แล้วสำหรับในงานนี้

คนเจ็บคือคุณสุนทรนะคะอายุห้าสิบหกปีค่ะ
อย่างที่บอกโดนดินเหนียวก้อนใหญ่น้ำหนักหนึ่งตันทับท่อนล่างลำตัวขยับไม่ได้อยู่ใต้น้ำลึก
คนงานก็ต้องช่วยกันเอาเชือกไนลอนเกี่ยวหัวดูดทรายผูกกับแบ็คโฮลอีกทีนึง
เพื่อดึงหัวดูดทรายขึ้นมาเปิดให้ดินเหนียวแยกออกจากกันถึงจะดึงร่างคุณสุนทรขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยอะค่ะ
แล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเลยเพราะว่าอ่อนแรงมาก
เพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังว่าคนที่ทำหน้าที่เวียนกันลงไปเปิดเครื่องดูดทรายเนี่ยนะ
มีสามคนคือมีคุณสุนทรมีตัวเขาแล้วก็นายสมนึก
เขาบอกว่าจะต้องเวียนกันเปิดหน้าดินเปลี่ยนกันคนละสามชั่วโมง
ตอนถึงคิวนายสุนทรเนี่ยผิดสังเกตตรงที่มันไม่มีทรายออกมาจากท่อดูดทรายเลย
กระตุกเชือกเหมือนเป็นการส่งสัญญาณคุยกับคนที่อยู่ใต้น้ำ
นายสุนทรก็ยังกระตุกตอบห้านาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไปเอ๊ะทรายก็ยังไม่ออก
สุดท้ายเลยพากันดำลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้รู้ว่านายสุนทรโดนดินเหนียวทับอะค่ะ
ปกติถ้าถ้าเขากระตุกกลับแล้วเขาก็จะจะขึ้นมา
อ่า อ่าก็จะขึ้นมาว่าเออเออมันมันเป็นยังไงอะไรยังไง ก้างหรือยังไงหัวดูด แต่ถ้า
แต่นี่แกกระตุกกลับแต่ไม่ขึ้นประมาณสิบนาทีก็ไม่ขึ้นเราก็ผิดสังเกตดึงตัวแกมาแล้วมันดึงไม่ขึ้น
ดึงไม่ขึ้นเพราะว่าดินเหนียวมันก้อนใหญ่นะ หนักประมาณเป็นตันแหละ ค่ะ
แล้วก็เอาพอดีหัวดูดจะมีหูเหล็กอยู่ครับเราก็เอาเชือกนั้นไปผูก ผูกกับ หูเหล็กครับ เออเลยก็ดึงขึ้นมาทำให้ ดินเหนียวที่ข้างบนอะมันแตกออก อ่ามา แตกออกอ่าครับถ้าว่า ค่ะกับหัว ดูด อ่า อ่า อ๋อค่ะ
ว่าดูดอยู่บนดินเหนียวนั้น น่าจะยากกว่านั้น
ก็เลยเป็นเครื่องเตือนใจให้คนงานทุกคนต้องระมัดระวังด้วย
ส่วนนายสมควรปล้องอ่อนในอำเภอกงหราก็บอกว่า
บ่อดูดทรายเนี่ยเปิดมาสี่ห้าปีได้แล้วล่ะ

แต่เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาทางอำเภอสั่งระงับการเปิดบ่อดูดทรายชั่วคราว
เพราะมีการร้องเรียนกระทบแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็ความปลอดภัย
ก็เลยสั่งระงับไว้แต่ปรากฏว่าอยู่เนี่ยพออุตสาหกรรมเข้ามาตรวจสอบเมื่ออาทิตย์ก่อน
มีการเปิดบ่อดูดทรายนี้อีกครั้งแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ตอนนี้ก็เลยสั่งระงับการเปิดบ่อดูดทรายออกไป
กว่าจะมีการตรวจสอบแล้วเสร็จนะคะ